เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โห ไทยแลนด์
ผมอยู่ในอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
ที่นี่มีแหล่งเรียนรู้ที่รวบรวมของสะสมของเก่าโบราณของหายากเอาไว้มากมาย
โดยเจ้าของนั้นได้เก็บรวบรวมมานานกว่า สี่สิบ ปี
ให้คุณย้อนอดีตมาเยี่ยมเยือน
ซึ่งข้าวของส่วนใหญ่ยังคงสภาพดีและยังใช้งานได้ด้วย
ที่นี่พิพิธภัณฑ์บ้านครูกังครับ
ตอนนี้ผมเข้ามาในพิพิธภัณฑ์บ้านครูกังเรียบร้อยแล้วนะฮะ

เพราะว่าครูกังอยู่ตรงนี้กับผมแล้วนะครับ

เข้ามาแล้วบรรยากาศเหมือนเราเข้ามาอยู่ในอีกชุมชนหนึ่งเลยนะฮะ
อยากจะถามครูกังครับจุดเริ่มต้นในการสร้างพิพิธภัณฑ์เนี่ยฮะ

เอาไว้ให้ลูกหลานดูของเก่าคือ

ไม่ใช่ว่าจะมาเก็บเฉพาะของใหญ่ไง
ของมันไม่มีค่าหรอกเล่มสามบาทห้าบาทเนี่ย
แต่มันไม่มีขายอะ ครับ
จากไม่มีค่ามันก็เลยกลายเป็นของมีค่า
อย่างตอนนี้นี่คือพื้นที่ทั้งหมดนี่มีกี่อาคารมีกี่ห้องยังไงครับ
คือเฉพาะในส่วนของอาคารเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสองไร่
ก็คือห้าหลังอาคารในการจัดแสดงของวัตถุโบราณเนี่ย
แล้วก็แบ่งเป็นโซนได้ยี่สิบสอง

ซึ่งแผนผังทั้งหมดว่าห้องไหนจะอยู่ตรงไหนเนี่ย
ก็คือเป็นครูกลางออกแบบเองหมดเลย

หลายคนถามว่ารักชิ้นไหน

อย่างนี้ขออนุญาตถามนิดนึงคือของทุกชิ้นเนี่ย

เคยมีคนมาแบบกระซิบขอซื้ออะไร
มันมีมันมีมันมีทุกทุกอาทิตย์แหละ

ครูกังครับถ้าอย่างนั้นผมต้องรบกวนครูกังพาผมทัวร์ที่นี่หน่อยนะครับ

คือของผมเนี่ยมันจะบอกว่ามันน่าสนใจทุกจุด
ครับ ครับโอ้แน่นอน
ผู้การครับห้องนี้ชื่อว่าห้องภูมิปัญญาครับ
รวมรวมอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องมือในการทำงาน

คือสร้างบ้านต่อเรืออะไรอย่างนี้ฮะ

ของนอกมันก็มีอย่างพวกไอ้ระดับน้ำประหลอดน้ำ
หรือว่าไอ้ไอ้พวกไอ้สว่านต่างๆมันก็มีงานนอกเข้ามา
คือไทยก็เมืองนอกมันสื่อมันติดต่อกันมานานแล้วไงสมัย
เดินมาตรงนี้นี่คือร้านขายของชำใช่ไหมฮะ

ส่วนใหญ่เน้นของที่ใช้ในชีวิตประจำวันฮะ

ก็ด้วยความเป็นครัวอย่างน้อยต้องมีห้องเรียน
โอเค
อันนี้ก็จะรวมเครื่องครัวเครื่องครัวในยุคยุคเมื่อเป็นร้อยปีที่ผ่านมาครับ

สมัยนั้นที่จะมีเตาตัวนี้ใช้ได้เนี่ย ครับ ทางบ้านฐานะต้องค่อนข้างดีด้วยเพราะราคามันจะแพง
งอะ

ครูกลางนี่เหมือนเป็นทางที่เรากำลังจะเดินไปสู่โรงหนัง

เมื่อก่อนเขาจะบอกว่าหน้าโรงหนังเนี่ย

เวลาคนเขาไม่มาดูหนังก็บอกเออเดี๋ยวพอมืด
ออกไปหาของกินหน้าโรงหนังแล้วกลับไปนอนอะไรกันน่ะ

ของจริงเลยรางวัลพระราชทานพระ

พอมามอบให้ครูกังแบบนี้ก็จะได้แบ่งปันให้คนอื่นได้เห็นด้วย

ก็นี่ครับรวมถึงโปสเตอร์หนังนะครับ

อันนี้คือเป็นโปสเตอร์ตั้งแต่สมัยก่อนเลยใช่ไหมครับ

อันนี้คือแต่ก่อนที่โรงหนังก็จะไซส์เล็กแบบนี้เลยใช่ไหมครับ

แต่อีเขาบอกหมานั่งไม่ได้เพราะว่ามันกระดกได้
กล้องตัวนี้ใหญ่มาก

และสมบูรณ์หาจุดชำรุดไม่ได้เลย
กล้องตัวนี้ใช้การได้ใช้งานได้จริงเลย
ใช่ครับ จากสถานีรถไฟเลยใช่ไหม

แล้วก็รอบนี้เหมือนมีเป็นร้านต่างใช่ไหมฮะ

กงกับร้านขายกาแฟแล้วก็ไทยเจริญร้านตัดผม
แล้วก็ร้านถ่ายรูป
คือเราจำลองอะมันก็ต้องใช้พื้นที่จำกัด

โอ้โหครูครับชั้นสองกว้างมากฮะ
สลากกินแบ่งหรือลอตเตอรี่สมัยเมื่อ แปดสิบสอง ปีที่แล้วฮะ

ถ้าตีเป็นตัวนี้หลายสิบล้านเลยแหละ
ครูครับนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น

เน้นในเรื่องของความหลากหลาย
บางอย่างเนี่ยเราก็สามารถอนุญาตให้เขาจับสัมผัสมาถ่ายรูปอะไรได้

คือจะบอกว่าถ้าแขกมาเยี่ยมชมน่ะ

แต่ว่าขอให้อย่ามาทำลายของผม
ผม วันนี้ขอบคุณครูกังมากนะครับ

คงจะมีพวกไส้อัวหรือว่าน้ำพริกหนุ่ม
ถ้าเป็นอีสานก็ต้องเป็นส้มตำไก่ย่างนะฮะ
แต่ถ้าคุณมาที่ภาคตะวันออกโดยเฉพาะ
องครับจะมีหนึ่งอาหารที่ห้ามพลาดมากมากสิ่งนั้นก็คือน้ำพริกไข่ปูนั่นเอง และวันนี้ครับเรามาถึงระยองแล้วนะฮะ
จะต้องไปตามหาน้ำพริกไข่ปูที่อร่อยที่สุดในภาคตะวันออกตามผมมาเลยครับ
ในที่สุดนะครับผมก็ตามหาจนเจอร้านที่มีน้ำพริกไข่ปูที่อร่อยที่สุดในภาคตะวันออกนะฮะ
มีรางวัลการันตีจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยวันนี้ผมอยู่ที่วาสนาฟิชชิ่งปาร์คกับคุณอีฟครับ
สวัสดีคุณอีฟครับ วันนี้เดี๋ยวจะทำน้ำพริกไข่ปูให้ผมทานสดๆด้วย สวัสดีค่ะ ใช่
แต่ก่อนอื่นขอถามนิดนึงนะพี่ไข่ปูของที่นี่มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ก็คือจะใช้ปูนะคะสดใหม่ทุกวันนะคะแล้วก็จะปรุงถ้วยต่อถ้วย
ไม่ได้แบบปรุงไว้แล้วเสิร์ฟอะไรอย่างนั้น ถ้าอย่างงั้นรบกวนคุณอีฟเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องใส่พริกลงไปก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็โขลก โขลกเสร็จแล้วก็จาก ใส่ไข่ปูลงไป

ก็จะยังมีความเป็นเนื้อปูให้เราสามารถเคี้ยวได้ด้วย ปรุงนะคะ

น้ำมะนาว น้ำมะนาวกับน้ำปลาจะใช้ปริมาณเท่ากันนะคะ
แล้วก็น้ำตาลนะคะ ตาลปี๊บผสมให้เข้ากัน
นี่ค่ะตักใส่ถ้วยได้ เสร็จแล้วค่ะ อ๋อนี่เสร็จแล้วเหรอครับ
น้ำพริกไข่ปูต้องทานกับผักแบบนี้ผักต้มแบบนี้ใช่ไหม ผักสดผักต้มค่ะ
นี่ฮะน้ำพริกไข่ปูนะครับขออนุญาตชิมครับ
ของดีเมืองระยองนะครับผม
อร่อยจริงอร่อยจริงเชื่อแล้วครับ ว่าทำไมทุกคนถึงต้องดันด้นมา
อร่อยจริงคุณผู้ชมวันนี้ไม่ได้อวยนะฮะ
ต้องหาโอกาสมาลองทานให้ได้นะครับสำหรับน้ำพริกไข่ปูที่วาสนาฟิชชิ่งปาร์คครับ
อร่อยมาก กินอีกนะพี่พี่กินด้วยกันไหมครับ เชิญเลยค่ะ
ถ้าเอ่ยชื่อจังหวัดระยองภาพที่ทุกคนนึกคิดคงคล้ายกัน
คือทะเล ภูเขา น้ำตก สวนผลไม้ หรือแม้แต่อาหารทะเล
แต่เมื่อผมได้ลองค้นหาสถานที่เที่ยวแบบอื่นในจังหวัดนี้
ทำให้การเดินทางของผมได้เติมเต็มมากขึ้นได้ความรู้ใหม่
และได้ประสบการณ์ใหม่มากขึ้น ยังคงมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมาย
ที่ผมยังคงต้องค้นหาต่อไปครับ โอ้โห ไทยแลนด์ โอ้โห แจกเลย ร่วมสนุกกันง่ายๆ ได้ของรางวัลฟรี เพียงตอบคำถามว่าหนึ่งในอาหารถิ่นของภาคตะวันออกที่เราพาไปชมวิธีการทำคืออะไร ฟังกติกาให้ดี เข้า Facebook รายการโอ้โหไทยแลนด์ กดไลค์เพจ กด
แล้วตอบแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ พร้อมติดแฮชแท็กรายการโอ้โหไทยแลนด์แล้วอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจทีมงาน
รับไปเลยเสื้อยืด สอง ตัว พร้อมกระเป๋าผ้า หนึ่ง ใบจำนวน ห้า รางวัล
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง

โอ้โหไทยแลนด์วันจันที่ยี่สิบสามท่านวาคมพศสอง